เรื่องของหมาก็ต้อง เล่าถึงเรื่องของความลำบากเหมือน กันคือโควิด สิบค่ะ อืม

อย่างคุณพี่ท่านหนึ่งที่เขา เลี้ยงดูแล้วก็อุปการะหมาเอาไว้เป็นจำนวนมาก

ตลอดเวลาที่เขาดูแลหมาเนี่ยเขาไม่เคยขอบริจาคจากใครแต่เนี่ย
มันไม่ไหวจริงเพราะว่าเขาไม่สามารถออกไปทำอาชีพออกไปทำงานได้
ไม่มีเงินที่จะดูแลหมาที่เขาเลี้ยงเอาไว้
เดี๋ยวผมพาไปดูภาพบรรยากาศที่นี่นะครับ
สวัสดีนะครับกับผมตลกบ้าหมาตะติ๊งโหน่งหรือประภาสศรีอ่อนนะครับนะฮะ
ตอนนี้กำลังให้น้องๆลูกๆกำลังรับประทานอาหารกันอยู่นะครับนะฮะก็ ครับตอนนี้ก็เรารับประทานอาหารกันอยู่นะครับ
ก็ฝากนะฮะผู้ใจบุญที่มีเมตตาต่อสัตว์ผู้ยากไร้นะครับ
ทางบ้านตลกบ้านหมาตาติ๊งโหน่งนะครับ
ก็ต้องการแค่อาหารเม็ดข้าวสารนะครับ

เพราะว่าช่วงนี้นะครับเราเองนะครับ

ก็น้องหมาก็ขาดอาหารนะครับ
ทำอย่างนี้ไป ภาพนี้เนี่ยถ่ายเมื่อไม่กี่วันเองนะ

ที่คนที่เขาเลี้ยงหมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
เขาพยายามบอกสังคมว่าช่วงนี้โควิดมันระบาด

ที่เขา เนี่ยเลี้ยง มานานกว่า ยี่สิบปี ช่วงนี้ นะครับ เราเองนะฮะไม่ได้
เลี้ยงไว้กี่ตัวสี่ห้าร้อยตัว

จริงคือนายประภาษณ์ศรีอ่อนเขามีอาชีพเป็นนักแสดงตลกไง
แต่ช่วงนี้งานต่างโดนแคนเซิลหมดเลยไงมันจัดกันไม่ได้
เขาก็เลยไม่มีรายได้จากการออกไปแสดงตลกตามงานวัดงานต่าง
ที่เขาจัดเป็นอีเวนต์ขึ้นมาทีนี้ไม่มีเงินทำไงอะ
ข้าวสารอาหารเม็ดที่คอยเอามาดูแลสุนัขที่เลี้ยงไว้กว่า สี่ร้อยถึงห้าร้อย ตัว
มันกำลังหมดแล้วแล้วผมคุยกับเขาเมื่อวานบอกว่ามันมันหมดแล้วจริง
มันแทบจะไม่เหลือเลยนะครับเขาก็เลยบอกว่าถ้า
ทั้งชีวิตอย่างที่บอกไปคือ ยี่สิบ ปีไม่เคยขอใครนะ
คือเขาเลี้ยงของเขาด้วยใจรักแล้วเขาก็ดูแลรับผิดชอบของเขาเอง
แต่มาวันนี้มันไม่ไหวจริงก็เลยอยากจะขอวอนผู้ใจบุญ
ช่วยบริจาคเพื่อช่วยเหลือสุนัขหน่อย ค่ะ
คือทำแบบนี้เนี่ยข่าวนี้ผมจำได้ว่าเมื่อประมาณสามปีที่แล้วผมก็เคยอ่านเรื่องราวของพี่เขา
ใช่คือเขาเป็นคนรักหมาจริงเป็นคนที่ไม่เคยขอใครนะ
แต่ก็มีหน่วยงานอื่นเข้ามาให้บ้างแหละ

แต่ตอนนี้มันหาไม่ได้จริง
แล้วทีนี้ผมก็ถามว่าพี่ต้องการอะไรอย่างนี้
เขาอยากได้ก็คือเป็นไปได้นะ
ซื้อเป็นอาหารสุนัขมาให้เลยดีกว่า

จะได้ไม่ต้องดราม่าหรืออาจจะต้องแบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมัน เดี๋ยวเอาเงินไปทำอย่าง
ไลน์แล้วไปทำอย่างนู้นอย่างนี้ เอาแบบแฟร์แมนส่งมาเป็น ข้าวสาร
หรือไม่ก็อาหารเม็ดส่งไปที่ไหนส่งไปให้เลยนะครับที่บ้านเลขที่ ห้าสิบเอ็ดทับ
เจ็ด หมู่หนึ่งตำบลหนองสามวังอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี
รหัสไปรษณีย์ก็คือ หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดศูนย์ อันนี้ผมบอกที่อยู่เอาไว้ก่อน
แล้วก็มีหมายเลขบัญชีอันนี้ผมบอกไว้ก่อนว่าอย่าเพิ่งโอนไปให้
โทรไปหาเขาโทรไปคุยกับพี่เขาก่อนเลยคือที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด หนึ่ง ศูนย์ หก สาม ห้า
โทรไปได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตอนนี้พี่เขาเนี่ยเปิดสายรับเลย
ใครอยากจะซื้ออาหารแล้วไปวางไว้ตรงไหนหรือให้สะดวกให้พี่เขาเนี่ย
พี่ตะคนนี้ไปรับที่ไหนบอกเขาได้เลยเดี๋ยวเขาจะขับขี่รถไปรับอาหารด้วยตัว
ดีมากเลยคุณผู้ชมซึ่งจริงเรื่องนี้นะคุณชนะเองก็บอกว่า
อยากจะชวนพวกเราทั้งสามคนในการร่วมด้วยช่วยกัน
พวกเราก็ช่วยกันคนละเล็กละน้อยแล้วก็บอกบุญไปยังเพื่อนด้วยนะ
แล้วก็รวมกับทีมงานตลอดข่าวของเราไปน้ำใจเล็กน้อยคือเราตอนนี้ส่งไปแล้วเมื่อวาน
กระสอบคาดว่าจะถึงวันนี้ให้กับพี่เขา
ส่งไปเป็นอาหารเม็ดก็ได้คุณผู้ชมจะได้สะดวกสบายด้วยนะคะ
คือเล็กน้อยอะไรที่พอช่วยเหลือกันได้ตอนนี้
เพราะว่าอย่างที่บอกแหละช่วงวิกฤตแบบนี้คนได้รับผลกระทบ
มันส่งผลกระทบต่อเนื่องไปยังสัตว์ด้วยเนาะสงสารมันเหมือนกันเนาะ